สาวตอนสาวน่าจะสวย
โทษพูดผิด เออเออ ตอนตอนหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรอะ

สาวสิตอนสาวกับตอนนี้คือเท่ากัน

ตามแบบตามฉันชอบเธอ

ถ้าตามแบบโรคจิตไม่อยากมาตามกันเลย เหรอ?

ต้องให้น้ำแข็งดูแล้วล่ะให้คุณสุภาพสตรีดูด้วยว่าตาม
นี้มันเป็นยังไงเพราะผู้หญิงสองคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์นะ ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตลาดไปซื้อของ
ปรากฏว่าเฮ้ยมีคนตามนี่ว่ะนะครับ

เดินซื้อของเสร็จแล้วสิบนาที

เฮ้ย โบกมือให้ด้วย โอ้โห

คุณผู้ชมครับตามมายาวนานมาก

นักศึกษาสาวสองคนนี้เป็นผู้เสียหายใช่ไหม

เล่าก่อนบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

ช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่พอออกตัวจากแยกเมย่าปั๊บมันตามเลย
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอสีดำมาปาดหน้าก่อนสองครั้งจึ๊กจึ๊ก นะ ค่ะ
แล้วก็ชะลอให้เธอแซงไป เออจากนั้นก็ขี่รถตามตามตามแล้วจ้อง
จ้องเงี้ยจ้องเนี่ยดูดูดูดูดูดูดูดูดู
หรือเขาจะมาตามอะไรหรือเปล่าว่าน้องนักศึกษาทำของตก
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยลักษณะคนละแบบ
ไปถึงตลาดน้องผู้หญิงสองคนก็เข้าไปเดินซื้อของ
ผู้ชายคนนี้ก็ตอนแรกก็เดินตามอยู่ไม่ห่าง
กับเพื่อนก็พยายามเดินหนีเดินหนีปั๊บ
ผ่านไปสิบนาทีเฮ้ยพ้นเว้ยสลัดหลุดอย่างนี้ก่ะ
สงสัยสลัดหลุดแล้ว นะครับไม่เห็นตามแล้วก็จะกลับที่พักครับ
พอขี่รถออกจากตลาดคุณผู้ชมเอามือทาบอก
ผู้ชายคนนี้มันดักรออยู่แล้วครับ
พอออกจากตลาดเท่านั้นแหละคราวนี้มันตามตามตามตามนะครับ
ตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันเลยขอความช่วยเหลือ

คือจากนั้นก็เอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับ
เตือนภัยคิดว่าคิดว่า ผู้ชายคนนี้น่าจะติดยา
เสพยามาแล้วแบบหลอนแล้วก็ตามนะครับ

เอายังไงน้องนักศึกษาหรือว่าสุภาพสตรีทั่วไปก็
ระวังนี่นี่ถือว่าช่างสังเกตนะ
ช่างสังเกตมองกระจกหลังหน่อยนะครับ